ก็อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ท่านก็บอกว่าคือก็จำเป็นนะคะคุณอริยาคุณผู้ชมค่ะ
ว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบทั้งหัวหน้าวิเชียน
ทั้งผอกาญจนาที่เป็นผู้มนุยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
คือเหมือนกับว่าจะต้องมีการตรวจสอบถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
ว่าทำไมไม่เข้มงวดในการปล่อยให้นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปในป่า
แต่ว่าทางอธิบดีก็ยืนยันว่าจะไม่มีการย้าย
ทั้งหัวหน้าวิเชียนทั้งผอกาญจนาแน่นอน

เพื่อให้เป็นบทเรียนในการปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบประวัติย้อนไปเลยค่ะ
ว่านายเปรมชัยเนี่ยเคยเข้าป่ามาแล้วกี่ครั้ง
มีพฤติกรรมยังไงบ้างก็จะย้อนหลังไปให้หมดเลย
เพื่อจะได้ไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่ด้วย

อำนวยความสะดวกให้กับนายเปรมชัยหรือเปล่านะคะ
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ได้พูดถึงกรณีที่นายเปรมชัยกับพวกเข้าไป

ให้คนสนิทโทรไปประสานกับผู้มนุยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
แล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ลำดับชั้นต่อไปเนี่ย
หัวหน้าสั่งลูกน้องสั่งต่อกันมาให้ดูแลให้แบบนี้ค่ะ
มันไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอน
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับไปเลยว่า
นายเปรมชัยเคยทำแบบนี้มาแล้วกี่ครั้ง

ลัดขั้นตอนแบบนี้มาแล้วหรือเปล่า
มีเจ้าหน้าที่คนไหนอำนวยความสะดวกให้ไหมเนี่ยค่ะ
จะตรวจสอบย้อนหลังไปหมดเลย
แล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้ทุกอย่างดำเนินการ

ยืนยันว่าไม่ย้ายใครออกนอกพื้นที่แน่
แต่จะเอาผิดคนที่ตั้งใจไปล่าสัตว์
เอาผิดแน่นอนดำเนินคดีแน่นอน

คือเอางี้เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะแบ่งเป็นสองส่วนเลยเอาชัด

เจ้าที่เรามีความสามารถเข้าไปจับกลุ่มดำเนินคดี
รวบรวมพยานหลักฐานร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้ว

เราก็ส่งพนักงานสอบสวนไปตามกระบวนการยุติธรรม
กระทรวงทรัพย์ตั้งคณะทำงานติดตามคดี

เราจะมีทีมนักกฎหมายทีมอายการเข้ามาเป็นทีม
ตามคดีไปจนทุกขั้นตอนจนสุดสิ้นคดีความ

ในส่วนที่สองในการที่จะมาดูว่า
เจ้าที่ของเรามีจุดอ่อนตรงไหนบ้างที่เข้าไปต่าง

ยังไม่ได้อนุมัติเข้าไปก่อนมีการใช้ดุลพินิษฐ์ต่าง
มันก็มันชัดเจนก็คือเป็นเรื่องปกติของการเข้า

ท่านอธิบดีฐานะเป็นฝ่ายข้าราชการประจำ

ด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ธัญญาเนติธรรมกุลก็บอกแบบนี้นะคะว่า
การตั้งคณะกรรมการ
สอบนางสาวกาญจนานิตยะผู้มนุยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
และหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
เป็นไปตามขั้นตอนค่ะคือต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบจริง
แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้
อยากจะให้เป็นบทเรียนสำหรับการไม่เข้มงวดในการทำหน้าที่
แต่ก็ย้ำมานะคะว่าไม่มีการสั่งย้ายแน่นอน
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการตรวจค้นอาวุธเพราะถือว่าเป็นการเข้ามาแบบนักท่องเที่ยว
แต่จากนี้ไปต้องตรวจค้นยานพาหนะและสัมภาระทุกกรณี
ถ้าเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าหรือเขตอุทยานแห่งชาติ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ไปพักค้างไปเดินป่าเพื่อศึกษางานวิจัย
คือต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามจะต้องมีการตรวจอย่างเข้มงวดค่ะ
คือณวันนี้เราตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับที่สังคม ที่ที่สื่อมวลชนพูดถึงนะครับ
ก็ไปพูดถึงแล้วมีหลายสื่อบอกว่าเอ๊ะ หัวหน้าวิเชียนจะถูกย้ายหรือไม่
หรือผอ.กาญจนาจะถูกย้ายหรือไม่ผมในนามของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ไม่มีนโยบายเลยนะครับที่จะย้ายบุคคลเหล่านี้นะครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่าจากการทำงานผมเป็นคนดึงหัวหน้าวิเชียนมาเองนะครับ
มาปฏิบัติงานที่ทุ่งใหญ่แห่งนี้นะครับย้ายมาจากที่ภูศรีฐานนะครับภาคอีสาน
ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะย้ายหัวหน้าวิเชียรนะครับ
ตามที่มีข่าวลงไปหรือว่ามีคนคิดว่าหัวหน้าวิเชียนจะถูกกดดันหรือเปล่า
หรืออธิบดีจะถูกกดดันหรือเปล่าให้ย้ายหัวหน้าวิเชียนไม่มีครับผมยืนยันนะครับไม่มีแน่นอน